บอกเลยว่าดราม่าเดือดแต่เช้าเลยนะคะหลายเพจเนี่ยแชร์กันตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วแหละ
สำหรับกรณีคนที่เข้าไปเม้นต์ในไอจีสตอรี่ของนางเอกสาวสวยสุดแซ่บอย่างแมทพิรณี
คือเขาก็โพสต์รูปของเขาอยู่ดีแต่มีคนเนี่ย
ฉันคิดเลยนะว่าต้องยียวนกวนประสาทตั้งใจเลยแหละไปเม้นต์แมทบอกว่าเกลียด
ฝ่ายนางเอกดังก็ตอบกลับแบบแรงเลยนะคะตอบว่าเกลียดก็ไปตายมาตามดูอยู่ได้
หลังจากนั้นค่ะก็ปรากฏข้อความแชทไลน์นี้นะคะ
ในโลกโซเชียลให้ว่อนตามเพจบันเทิงต่างอีกเพียบเลยค่ะ
ซึ่งคอมเมนต์มันดูดเด็ดเผ็ดร้อนเหลือเกิน
บางคนเขาก็บอกว่าโอ้โหแมทเอาอีกแล้วนะแรงเหมือนเคยเลย
น่าจะใจเย็นเจอแบบนี้ไม่ต้องไปโต้ตอบหรอก
บางคนเขาก็บอกว่า สิบ สิบ สิบ ไม่หักคะแนนแมทเลยค่ะ
ถูกอยู่แล้วเราอยู่ของเราเฉยมาหาเรื่องเราก่อน
เจอแบบนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่ตั้งใจกะว่าไปยียวนกวนอารมณ์แมท
แล้วเอามาแบล็คเมย์ว่าแมทเป็นคนแรงอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่เห็นว่าเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยลบภาพนี้ไปแล้วนะคะ
เพราะว่าต้นโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าไงนะคุณ
เขาบอกว่ากลัวว่าจะมีปัญหาก็เลย
ให้ทางเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยลบโพสต์ไปก่อนนะคะ

แต่อันนี้ก็เอาจริงเข้าใจแมทเหมือนกันนะ
เวลาเจอคนที่มาหาเรื่องคือเราอยู่ของเราเฉย

อยู่เฉยอย่าไปตอบโต้คนพวกนี้จะได้ไม่ต้องได้ใจ
ใช่แต่คนที่เป็นเจ้าของแชทเองก็ต้องดูพฤติกรรมของคุณด้วยนะ
ว่าคุณ ทำแบบนี้เพื่ออะไร ส่งไปแบบนี้เพื่ออะไร อืม ค่ะ